เขาเคยโดนเมาส์ถึงขั้นขนาดว่า
ไปทำของใส่แฟนเก่ามา

เรื่องของทำของทำของมันจริงเท็จยังไง
อันนี้ก็ไม่รู้แต่ว่าพี่อ้วนเขาบอกว่า
เขาไม่ขอพูดถึงนะเพราะว่ามันเก่ามานานมาแล้ว
แต่เรื่องที่อยากจะเคลียร์เพราะว่าโอ๊ยเพลียหัวใจซะละเกิน
ก็คือเรื่องที่ลือกันให้แซ่ดเลยว่า
พี่อ้วนเนี่ยเลิกกับหมอยงสามีที่คบกันมาเก้าปี
สาเหตุก็เพราะว่ายุ่งจนไม่มีเวลาชูรักชูรส
จริงหรือไม่ชัวร์หรือมั่วอะไรยังไง
ไปฟังจากปากพี่อ้วนชัดเลยจ้า
ยังค่ะคบกันมาอยู่กันมาเก้าปีแล้วค่ะ
เราจะโทรติดต่อเราจะโทรคุยกันทุกวัน
แล้วก็อาทิตย์หนึ่งขึ้นมาวันหนึ่งสองวัน
ถ้าเกิดว่าเรามีเวลาว่าง
เราก็จะลงไปแบบว่าไปส่งสวยถึงที่ถึงที่พัทยา ซื่อสัตย์แล้วก็
ซื่อสัตว์แล้วก็เราทำตัวแบบไหนก็คือแบบนั้น
เราอยากคบกับใครเราก็อยากจะคบแบบยืนยาว
คนเดียวไปจนวันตายอะไรอย่างนี้

ชูรักชูรสใช่ไหมเราก็เราก็มีความสุขตามสภาพ
ตามณเวลานั้น
เรื่องของความรักนะคุณผู้ชมนะมันไม่ได้ถูกจำกัด

ความรักเป็นสิ่งสวยงามเพราะฉะนั้นแล้วการเป็นตัวของตัวเองสำคัญ
ที่พี่อ้วนรีเทิร์นบอกเขาไม่เฟคเขาแบบว่าจริงใจแล้วก็ซื่อสัตว์

อันนี้ถือเป็นเคล็ดลับนะสำหรับใครที่อยากจะคบกันไปนาน
นานมากนะคะโอ้รักยืนยงคงกระพันนะแต่